บ่นนะเพราะตอนนี้คนติดโควิดเยอะ
มันไปสอดคล้องกับที่เพจแพทย์ชนบท
เขาออกมาเรียกร้องบอกว่ารัฐบาลออกมาชี้แจงหน่อย
ส่วนหัวหน้าพักเก้าไกลนะครับที่ติดโควิดรอบสอง
ในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องมาตรวจเชื้อกันจริงจังนะ
ว่ามันเกิดขึ้นจากเพราะอะไรนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐนะครับ
หัวหน้าพักเก้าไกลนะครับโพสต์เฟซบุ๊กนะฮะ
แจ้งผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
โอ้โหกลายเป็นประเด็นดราม่าคนสนใจโดยเฉพาะวงการแพทย์ครับ

ต้นเดือนคุณทิมพิธาเขาก็ตรวจแล้วบอกว่าเจอโควิดลูกสาวด้วย
แล้วก็กักตัวรักษาตามระบบโฮมไอโซเลชั่นสิบวัน
กระทั่งไม่พบเชื้อก็กลับมาทำงาน
จนเมื่อสองวันก่อนเจอเชื้ออีกครับ

ใช่ต้นเดือนปลายเดือนเลยนะฮะ
เอ้าเดือนเดียวทำไมคุณทิมพิธาติดโควิดสองครั้งอะ
เจ้าตัวออกมาชี้แจงบอกว่าข้อมูลการแพทย์พบว่า
ว่ามีการติดเชื้อซ้ำกว่า หกแสนห้าหมื่น คนฮะ
คุณหมอโอภาษการกวินพงศ์ต้องออกมาเลยครับ
อธิบดีกรมควบคุมโรคมาระบุบอกว่า
กรณีที่มีผู้ติดเชื้อซ้ำในระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน
อาจเกิดจากการติดเชื้อต่างสายพันธุ
เช่นผู้ติดเชื้อเดลต้าพอหายแล้ว
อาจจะไปติดโอมิครอนได้นะครับ

และต้องดูข้อมูลประกอบ

ร่างกายจะมีภูมิต้านทานเชื้อ
ยกเว้นคนที่มีปัญหาการสร้างภูมิต้านทานนะฮะ
เอากลับไปที่ที่ประเด็นแรกเรื่องฟาวิพิราเวียนะครับ
หลังจากเพจชมรมแพทย์ชนบทบอกว่า
เนี่ยยาฟาวิพิราเวียเนี่ยมันไม่พอหรือยังไงที่จะรองรับผู้ป่วยเนี่ย
แล้วก็ระบุด้วยว่าสถานพยาบาลหลายแห่ง
จำเป็นต้องคัดกรองการใช้ยาสำหรับผู้ป่วย
สภาวะหนักหรือผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปเท่านั้น
แล้วก็เรียกร้องให้กระทรวงสาธารณสุขออกมาเปิดเผยข้อได้จริง
กับสาธารณชนซิว่ามันเป็นเพราะอะไร

ในช่วงภาวะการแพร่ระบาดหนักในระลอกนี้นะครับ

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ยาฟาวิเนี่ยมีสารตั้งต้นผลิตได้เองในประเทศ
แล้วก็มีการนำเข้าจากต่างประเทศด้วย

มาใช้รักษาตามแต่ละอาการของผู้ติดเชื้อ
ซึ่งยาเหล่านี้ส่วนกลางกระจายไปส่วนภูมิภาคแล้ว

ว่าแบบนั้นฮะ เราไม่มีทางที่จะเก็บ เก็บยาพวกนี้ไว้ในในสต็อก โดยที่รู้ว่ามีความ
ต้องการที่จะใช้โดยโดยโดยตรรกะมันไปไม่ได้มันขัดแย้งกัน การบริหารจัดการ มันก็ต้องเป็นการบริหารจัดการในระดับจังหวัด
ทางส่วนกลางเวลาส่งยาไปก็ส่งไปที่ จังหวัดหรือโรงพยาบาลหลักสำนักงานสสจ.
หรือโรงพยาบาล มันก็คงเป็นเรื่องของ การประสานงานกันภายใน พื้นที่นะครับ